ทีนี้มาดูเรื่องของขโมยขโจนกันหน่อยนะคะ
จุดหลักที่จะพาคุณผู้ชมไปดูที่นครศรีธรรมราช
กับที่นครราชศรีมาชื่อจังหวัดคล้ายกันนะ

เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นสองจุดหลักที่นครราชศรีมา
ขโมยรูปปั้นพญานาคคุณค่ะ
ที่โคราชนครราชศรีมา
ขโมยเทวรูปแปดเซียนไปนะคะ

กล้องวงจรปิดจับภาพได้อย่างชัดเจนค่ะ
ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนี่ไง
นี่ไงคุณคะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นบริเวณหน้าสำนักงาน
ตัวแทนประกันภัยริมถนนราชดำเนินอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมรา
ขโมยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของมงคลของเขานะ
นี่ไงคนร้ายเป็นชายหนึ่งคน
ขับรถกระบะมาเลยค่ะมาจอดด้านข้างอาคาร
แล้วทำทีเหมือนว่าเดินผ่านไปหน้าด้านสำนักงาน
แล้วก็ย้อนกลับมามาถอดปลั๊กไฟ
ยกรูปปั้นพญานาคคือรูปปั้นพญานาคในวงกลมสีแดงเนี่ยนะ
มูลค่าสักประมาณ เจ็ดพันถึงแปดพัน บาท
แต่มูลค่าทางจิตใจมันประเมินค่าไม่ได้
ไปเลยค่ะไปขึ้นท้ายกระบะแล้วก็ขับหลบหนีไป
เหตุการณ์แรกเกิดขึ้นคือสักประมาณตีหนึ่งของวันที่สองกันยายนที่ผ่านมา
ล่าสุดทางตัวแทนบริษัทประกันภัยไปแจ้งความไว้ที่โรงพักเมือง
นครศรีธรรมราชเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อีกหนึ่งจุดค่ะบัวใหญ่นครราชศรีมาเมื่อวานนี้สี่กันยายน
ผู้ดูแลสารเจ้าบัวใหญ่ปึงเท่ากงมาก็มีการทำพิธีแล้วค่ะ
แบบนี้ตามความเชื่อนะจุดทูบสิบหกดอกเลย
บอกเทวดาสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน
บอกเลยนะคะว่าใครที่มันขโมยเทวรูปแปดเซียนไปเนี่ยนะ
ขอให้มันมีอาการร้อนรนอยู่ไม่ได้สุดท้ายต้องเอาเทวรูปมาคืนไว้ที่เดิม
ป้านางป้านางคนเป็นเป็นคนดูแลสารเจ้านะคะบอกว่าจนถึงขณะนี้
เราไปถามว่าป้านางได้ผลยังตำรวจบอกว่ายังไม่พบบ่อแสเลยอะ
ตำรวจยังไม่พบเบาะแสของคนร้ายที่ก่อเหตุเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ
ตอนนี้ตำรวจมีการสอบปากคำคนที่เข้าข่ายเป็นผู้ต้องสงสัยไปหลายรายแล้ว
แต่ยังไม่มีใครที่ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะคะเอาล่ะ
แต่ป้านางก็เชื่อลึกๆว่าเดี๋ยวมันก็ร้อนรนสุดท้ายต้องเอาเทวรูปแปดเซียนมาคืนเองนะ ครับ